ขึ้นสะพานลอยที่แถว

แล้วเขาเดินต่อไม่ได้

แนวขวางอะไม่ใช่แนวดิ่ง
แต่เขาใช้ที่สองฝั่งเป็นที่ผูกไปแล้ว
คือคนข้ามคือจะรอดมุดไปยังไง
หรือจะกระโดดข้ามหรือจะยังไงไป
นี่เป็นภาพของชายคนหนึ่งกำลังนอนกลางมุ้ง

มีการถอดรองเท้าเอาไว้ข้างมุ้งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ

มีการนอนขวางทางเดินอยู่จนทำให้คนที่เขาต้องข้ามเนี่ย

คือเขาออกไปวิ่งตอนเช้าเขียนข้อความบอกว่าไม่ได้วิ่งตอนเช้า
สุดท้ายไม่สามารถจะข้ามได้ภาพนี้ก็ถ่ายแล้วก็มีคนแชร์ไป
โอ้โหคือจริงแล้วเนี่ยเป็นภาพถ่ายของคนคนนี้คือคนไร้บ้านครับ
มุ้งไปกางนอนจนกินบริเวณเต็มทางเดินไปหมด
ก็มีการโพสต์ว่าไม่ได้วิ่งสะพานลอยแยกบางนา
เสร็จโดนแย่งที่ไม่เถื่อนอยู่ไม่ได้ อืม
หลังเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีเพจเฟซบุ๊คบ้านเราบางนาลาซานแบริ่ง
มีการหยิบภาพนี้ไปแชร์ต่อในโลกออนไลน
ก็ทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็น
จากว่าก็เป็นช่วงกลางคืนด้วยเหมือนกัน
ก็บอกว่าบางคนที่ไปนอนบนสะพานลอยอย่างสบายใจ
ใกล้กันก็จะมีขวดเหล้าวางอยู่นะ
ทำให้เข้าใจได้ว่าคงจะมาแล้วก็นอนหลับทันทีหรือเปล่า
ก็รู้สึกว่าหลอนไปไหม

มันก็มีแหละเป็นคนไร้บ้านแหละ
แห่งก็คือมีคนนอนแล้วเอาผ้าห่มไปคลุมอยู่

ดูสิครับเอาผ้าไปตากแบบนี้เขาบอกว่าแดดดีแห้งสบาย
อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนอะนะฮะทีนี้
ทางด้านของผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางนาครับ

หลังทราบเรื่องที่มีการโพสต์แบบนี้
ก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ลงไป
จุดที่มีคนไปกางมุ้งนอนบนสะพานลอย

ก็ไม่เจอผู้ชายคนที่กางมุ้งนอนแล้ว
รับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีมาตั้งแต่นานแล้วล่ะนะฮะ
ตั้งแต่มาประจำที่เขตบางนาสามปีแล้ว
ที่ผ่านมาจะเห็นคนไร้บ้านมักจะไปนอนตามใต้สะพานลอยซะส่วนใหญ่
ทั้งนี้การกระทำดังกล่าวแม้จะผิดกฎหมายมีโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
แต่เขาบอกว่ากรณีแบบนี้ เราไม่อยากจะไปปรับเขาหรอก
คือต้องเข้าใจว่าเขาเป็นคนไร้บ้านเขาไม่มีเงินหรอก
ถ้ามีเงินก็คงไม่ไปนอนบนสะพานลอย
เบื้องต้นถ้าเจอก็อาจจะมีการว่ากล่าวตักเตือนขอให้ลุกไปแล้วกัน
แต่ถ้ายังดื้อก็ต้องดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดต่อไปนะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะเรื่องของคนไร้บ้านไปนอนขวางทางเดิน
อยากให้มองว่าเป็นความน่ากลัวหรือว่าภัยสังคม
ถ้าเราพบเห็นให้คุณผู้ชมแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่เขต
เพราะว่าทุกเขตนั้นจะมีการตรวจกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อที่จะดำเนินการตักเตือนแต่บางทีเนี่ยตีสี่ตีห้าหรือค่ำคืนจะไปแจ้งยังไง
เบอร์อะไรอยู่เขตไหนจะให้ใครมาบางทีก็ไม่ทราบได้เหมือนกัน
ก็ลองติดต่อไปที่เขตแล้วก็คนที่รับผิดชอบก็ลองตรวจตากันเป็นประจำแล้วกันนะครับ
ให้ประชาชนเขาสามารถที่สัญจรได้นะครับ